ต่อกันที่เรื่องราวของครอบครัวนี้บ้างดีกว่าค่ะ
ครอบครัวสุขพิมายเอ๊ะสงสัยว่าจะกลับมา return กันหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะคุณการนั้นเขาก็ได้โพสต์นะคะผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวของเธอค่ะ
เป็น ทำนองในๆว่าเอ๊ะอยากจะกลับบ้านแล้วล่ะ ค่ะ
ชาวเน็ตถึงกับงง เมื่อจู่ๆอดีตภรรยาขาร็อกเจ้าประจำ การวิภากร โพสต์ภาพสุดหวานชื่น เบื้องหลังอ้อมกอดกับอดีตสามีเสกโลโซ พร้อมข้อความบรรยายความหลังและความสัมพันธ์ที่เคยหวานชื่นไว้ดังนี้
ถึงสามีของฉัน เธอยังจำเรื่องราวระหว่างเราได้ดี ฉันรู้ เธอจำได้ว่าฉันนั่งเก้าอี้ตัวไหน นั่งทำอะไรและกินกาแฟอะไร เธอจำได้ว่าเมนูที่ฉันโปรดปรานคืออะไร
จำทุกสิ่งระหว่างเราได้ดีความผูกพันระหว่างเรามันมากเกินกว่าที่ใครจะรู้ซึ้งเพราะไม่มีใครรู้จักเราเลยนอกจากเราสองคน
โซ่ทองสามเส้นของเราทำให้เราลืมกันไม่ได้ เธอหมั่นดูแลพวกเขาให้ดี เพราะตอนนี้น้องของเธอที่คิดชั่วๆกับพวกเรา มันก็ยังคิดชั่วเหมือนเดิมอย่างที่เธอเคยบอกฉัน
เธอพูดถูกทุกอย่าง แรงริษยาของมันกำลังต้องการทำลายเรา เพราะมันทำมาตลอด แม้แต่ตอนที่เธอเข้าโรงพยาบาลครั้งที่แล้ว
ดูแลทายาททั้งสามของเธอให้ดี เพราะเขาบริสุทธิ์และน่ารักเกินกว่าพวกคนชั่วจะมาแตะ แม้แต่พูดถึงก็ไม่สมควรเพราะมันต่ำเกินไป
มาเยี่ยมลูกบ่อยๆได้ตามที่เธอต้องการ เรามีกันแค่ห้าคนจำคำนี้ได้ใช่ไหมที่เธอพร่ำบอกฉัน
ฉันใกล้จะกลับไปบ้านแล้วนะ รอฉันนะอีกไม่นาน
และทันทีที่ชาวเน็ตเห็นโพสต์ดังกล่าวก็เข้ามาแสดงความยินดีพร้อมกับอวยพรให้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นดังเดิม
บางก็ตั้งข้อสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นอีกหรือไม่ บางข้อความก็กล่าวหาว่าเพราะไม่มีเงิน
จึงเปลี่ยนมาโพสต์เรื่องราวดีๆถึงอดีตสามีแทน จนทำเอาเจ้าของ เฟซบุ๊ก ต้องโพสต์ตอบโต้กลับทันควัน
ทั้งนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ติดต่อเพื่อขอสัมภาษณ์การวิภากรเพื่อสอบถามถึงเรื่องราวดังกล่าวแต่ไม่สามารถติดต่อได้
ขณะที่ฝั่งอดีตสามีอย่างเสกโลโซก็ไม่ได้มีการโพสต์ข้อความใดๆถึงอดีตภรรยา
ล่าสุดของล่าสุดค่ะคุณเสกไม่ปล่อยให้รอช้านะคะ
เพราะว่ามีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถามว่าพี่ข่าวนี้พี่จะกลับมาคืนดีกับครอบครัวแล้วเหรอ
คุณเสกค่ะเม้นตอบในเฟซบุ๊คค่ะ
บอกว่าเอาข่าวมาจากไหนข่าวมั่วเดี๋ยวสนมผมได้ยินเลยยุ่งเลย
เป็นยังไง มีสนมแล้วเหรอสนมเป็นใครนี่ต้องไปตามต่อนะ